เมากันต่อค่ะเรื่องน้ำชานี่เลย

ขอจิบน้ำชานิดนึง
เราก็พยายามนะคะไปคุยกับญาติของน้ำชา

เพื่อนเขาก็บอกว่าเออก็แม่ไม่ปลื้มจริงแหละ
ล่าสุดดิฉันก็ไปดูในไทยรัฐออนไลน์

กลับมาจากลอนดอนเขาก็มาถามเพื่อนว่าแบบมีนางแบบคนไหนฮอตบ้าง

ก็คือแกล้งปลอมเป็นคนจนขับรถโตโยต้าเก่ามา

ถ้าเขาคบไปสักพักเขาสุภาพบรุษดีมากปลื้มมากประทับใจมาก

แล้วก็ออกปุ๊บเลยเพราะว่าแม่เขาไม่ชอบเหมือนกันค่ะ

ดรวาวเนี่ยนะคะก็คือน้องสาวนะคุณดาริกา

เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ซึ่งนะคะก็พี่เปิ้ลไปเรียนอยู่

ส่วนน้องน้ำชาเนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้ออกอีเวนต์

วงในที่มีการพูดคุยกันมาในเรื่องของคุณน้ำชานะคะ

ฟ์สไตล์ของคุณน้ำชาเขาดูแบบเปรี้ยวมากเลยนะคะก็

แต่ว่าเห็นว่าบ้านฝ่ายหญิงบ้านฝั่งน้ำชาเอง

ถ้าลูกเขามีสามีจริงเมื่อไหร่ก็แต่งเข้าได้

เพราะบ้านเขาก็รวยเหมือนกันนะคะ